เหตุสลดขึ้นกับคุณตาอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
อาสาจะไปตักน้ำที่บ่อให้กับภรรยา
ซึ่งป่วยเป็นโรคอำมพลึกรออยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ

ปรากฏว่าพอออกไปตามหา

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เบาะน้ำในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบล
น้องตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
นักประดาน้ำและทีมอาสากู้ภัยไตรคุณธรรม
งมค้นหาร่างของนายชงภูลเกษม
อายุเจ็ดสิบห้าปีที่จมหายไปในเบาะน้ำ
บ่อน้ำมีความกว้างประมาณหนึ่งไร่กว่าเนี่ยนะคะ
ส่วนความลึกห้าเมตรเบื้องต้น

แล้วก็ไปเจอถังน้ำพลาสติกสีเหลืองลอยอยู่ในบ่อ
หลังจากใช้เวลาค้นหายี่สิบนาทีค่ะ
ทีมนักประดาน้ำนะคะพบร่างของนายชม

ชื่อนิยมอายุเจ็ดสิบหกปีพันรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ

บอกว่าอาศัยอยู่ในบ้านพักห่างจากบ่อน้ำหนึ่งร้อยเมตรค่ะ

บางครั้งจะมีญาติแวะมาหาเอาอาหารมาให้
ซึ่งก่อนหน้านี้ในชงมีรายได้จากการรับจ้าง
พอแกะตัวแล้วใช้เงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้นค่ะ
ภรรยาผู้เสียชีวิตเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ

เพื่อที่จะเอามาใส่โอ่งไว้ให้เธอได้อาบน้ำ
ซึ่งก็ไปตักตั้งแต่ช่วงเวลาเช้า
ตอนที่สามีออกไปเนี่ยเธอเผลอหลับไปกระทั่งสิบเอ็ดโมงตื่นขึ้นมาค่ะ

หมวกและเจอถังน้ำพลาสติกค่ะ
ก็เลยคิดว่าสามีคงจะลื่นล้มตกลงไปในบ่อ

ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วจริงจากการจมน้ำในบ่อค่ะ